คือเขายกเห็นแท่นแรปใช่ไหมคุณผู้ชม
คือนอนอยู่แล้วมันหลุดมือหนักกว่าเจ็ดกิโล

เมื่อวานนี้พี่แจ๊กกะลีนตามไปถึงโรงพยาบาลเลย

คือฟาดเคาะไปนะใกล้วันเกิดด้วยนะคะ

อยู่ดีก็คิดว่าเราต้องหันหน้าหลบ

คนหนึ่งถือดึงด้านปลายอีกคนนึงถือทั้งม้วน
แล้วเหมือนคงจะรีบหรือแบบไม่ทันได้ระวัง
คงหลุดมือแล้วก็ลงมากระแทกที่หน้าเต็ม
ไอ้ที่ก้อนใหญ่ๆ ทั้งทั้ง

เยอะไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดโลอะ
ใหญ่สุดในชีวิตเลยค่ะก็น่าจะเป็นเดือนนะคะ
น่าจะใช้เวลานานเพราะว่าด้วยกระดูกด้วย
ด้วยแบบมันห้อเลือดมันคั่ง
หนูไปทอดกระถิ่นที่ นครศรีธรรมราชมา
ใจก็ยังคิดว่าถ้าไม่ได้ไปทอดกระถิ่น
ดีไม่ดีอาจจะเข้าตาหรือแบบเป็นอะไรที่หนักกว่านี้ แล้ว ก็น้อง อายุสามสิบเอ็ดนะคะไม่ใช่เบญจเพสนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะต้องรักษาอีกนาน โอ้โหดมาก
สงสารน้องเพราะว่า มีงานจากญี่ปุ่นตอนแรกติดต่อมาจะเป็นแบบแต่ง หน้าต้อง แคนเซิลเลยน้อง เรือนโอ้ ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมค่ะ โห เสียดายนะโอกาส นะคะไม่เป็นไร เดี๋ยวรอหายก่อนไอ้นี่เขา สวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว